เรื่องของการฉีดวัคซีนคุณผู้ชมแน่นอนว่ามันเป็นความหวัง
แต่ทีนี้มันมีประเด็นงอกออกมามันเป็นเรื่องของดราม่า
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเธอโพสต์ภาพเธอใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา
ลักษณะข้อความของเธอที่ฉันกล่าวสรุปแล้วกันนะครับ
คือเธอบอกว่าแม่ส่งมาฉีดวัคซีนที่สหรัฐอเมริกา
ฉีดเข็มแรกไปแล้วเมื่อวันที่สามพฤษภาคม
แล้วก็มาฉีดอีกครั้งหนึ่งก็คือเนี่ยค่ะตอนที่เธอโพสต์นะคะ
บินลงบ่ายสองบ่ายสามเดินไปฉีดได้เลย
มาหกชั่วโมงไม่มีอาการใดฉีดครบถอดแมสได้เลย
อเมริกากำลังกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แต่สิ่งที่บอกว่ามันเป็นประเด็นดราม่าเพราะอะไรรู้ไหมคะ
คำถามของชาวเน็ตคือเฮ้ยมันมีด้วยเหรอ
บินไปฉีดวัคซีนที่สหรัฐอเมริกา ได้ใช่ไหม
แล้วเธอบอกว่าฉีดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด
เธอบอกว่าเดินไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วไปฉีดได้เลยอะ
คือเรื่องของเรื่องพอมันเป็นประเด็นแบบนี้ออกมา
งั้นอินบล็อกไปหาน้องเลยนะ
มีรุ่นน้องเป็นคนไทยที่ไปอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา
ซึ่งรัฐแคลิฟอร์เนียเป็นรัฐที่คนติดโควิดเยอะที่สุดในสหรัฐ
น้องบอกว่าไปใช้ชีวิตที่นั่นสองปีก็กลายเป็นว่าเป็นพลเมืองอยู่ที่นั่นแล้วนะคะ
คือสหรัฐแบบนี้ค่ะประชากรของเขาเนี่ยรวมทั้งคนต่างชาติด้วยนะ
ประมาณสามร้อยยี่สิบล้านคน
ตอนนี้ฉีดไปแล้วประมาณเกือบสองร้อยล้านคนนั่นแปลว่าเกินครึ่งแล้วนะคะ
น้องบอกว่าใครที่อยู่ที่นั่นได้ฉีดฟรีหมดทุกคน รวมถึงน้องคนนี้ด้วย แต่น้องไม่ใช่บินตรงไปเพื่อไปฉีดวัคซีนฟรีนะ คุณผู้ชม
ถ้าก๊อฟเป็นพลเมืองที่นั่นถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทยก๊อฟเลือกได้เลยหนึ่งในสามจะฉีดอะไร นะคะดีจัง เลยเออ
บายใจอะไรก็ฉีดอย่างนั้นฟรีค่ะ
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นสำหรับน้องคนนี้เนี่ย
น้องได้ฉีดฟรีเพราะว่าอะไรคะ
นึกออกไหมคะ คือน้องเนี่ยเป็นเด็กแลกเปลี่ยนไปทำงานแล้วก็ไปเรียนที่นั่นเป็นระยะเวลาห้าเดือนระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนที่รัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกา ครับ
พอไปถึงก็ฉีดได้เลยไม่มีคิวให้รอใดๆก่อนหน้านี้ ก็เธอก็ลงทะเบียนนะเพื่อรับวัคซีนคือต้องมีการลงทะเบียนก่อนก่อนที่จะไปฉีดนะคะ
แล้วมีการกำหนดฉีดในบ่ายวันที่สามพฤษภาคมอันนั้นเข็มแรกน้องก็เดินไปฉีดฉีดแล้วนะคะแล้วก็มีการอัปเดตอาการล่าสุดนะคะฉีดครบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ทำไม ถึงได้ฉีดแล้วทำไมคนไทยถึงได้ฉีดแล้ว เพราะว่าที่ประเทศอเมริกาเขายังฉีดให้ทุกคนไม่ครบเลย

จะตอบไงดีก็คือมันเหมือนมันเหมือนประเทศไทยแหละ คนที่แบบเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับวัคซีน มันมีคนที่ไม่เห็นด้วยอีกมาก แบบว่า ฉันยังไม่เชื่อถือวัคซีนเท่าไหร่ทั้งๆที่มันก็ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว เขาต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรแบบนี้มันก็มี
แล้วก็คนที่แบบว่า ฉันไม่ต้องการวัคซีนอะจะจะต้องการทำไมฉันอยู่แต่บ้านอะไรอย่างงี้ก็มีเออมันเป็นเรื่องปกติที่ ที่ ที่คนจะไม่รับวัคซีนก็ได้หรือจะรับก็ได้มันเป็นสิทธิของเขาในการที่เลือกนะคะเขาไม่ได้บังคับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเราอยู่ในประเทศเราแล้วก็ไปบินไปสหรัฐอเมริกาไปฉีดวัคซีนฟรีอันนี้ไม่มีนะครับส่วนคนไทยที่ไปทำงานไปเรียนที่นั้นอันนี้ท่านได้ฉีดฟรีจริงได้ฉีดฟรีจริงคือมันต้องย้ำเพราะอะไรเพราะว่าหลังจากที่มันเป็นเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนเมื่อกี้มันมีข้อมูลใน
คุณเช็คด้วยว่าข้อมูลนี้มัน จริงหรือเปล่าเดี๋ยวจะเสียเงินฟรีแล้วไปไม่ถึงเอานะ มันมีหลักเกณฑ์ต่างๆมากมายค่ะ เออ ใช่ ค่ะ ถูก ต้อง อืม ฮะ ที่สำคัญคือพี่มิตร มิจฉาชีพอาจจะใช้ช่องทางนี้ หลอกท่านได้ เออ โอนเงินไปก่อนมัดจำก่อนจอง ทริปไปฉีดวัคซีนอะไรแบบนี้นะระวังกันด้วยครับ อืม ค่ะ นะคะ เออใช่ค่ะ ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคของ กระทรวง สาธารณสุข เนี่ย ท่านก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือน กัน นะคะ เขาบอ กว่าได้สอบถามไป ที่กระทรวงที่ได้สอบถาม ทาง กระทรวงต่าง ประเทศก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง นะครับผมคิดว่าถ้าเราใช้
ประเทศแล้วยืนยันว่า เรื่องนี้ ไม่เป็นความ จริงเ พราะอเมริกา เองยังฉีดวัคซีน ให้ พลเมือง เฉพาะ พลเมืองของเขานะ ได้ ไม่ถึงครึ่งจึงไม่น่าจะฉีดให้กับ คนชาติ อื่นได้ฟรีๆอย่างที่มีการ โพสต์ ไว้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่า เราจะเป็นคนไทย แต่ถ้าเกิด ว่าเราไป ทำงานไปเรียนที่นั่นอยู่ที่อสามัญสำนึกนิดนึง อเมริกาก็ยังฉีด คนของเขายังไม่ถึงครึ่ง เลยนะครับ แล้วเขาจะ ไปแจก ฉีดให้คนอื่นได้ อย่างไรฟรีด้วยอีกต่าง หากนะครับคือถ้าเสีย สตางค์นี่ผมก็ยังว่าเออพอมีเหตุผล นะครับ แต่คนอเมริกายังฉีด ไม่ครบเลยแล้วคนชาติอื่นไปฉีด ฟรีนี่ผมว่าคง คงฟังดูไม่ไม่ค่อยสมเหตุเมริกา คุณก็ได้ฉีดฟรีเช่นเดียวกัน คุณสามารถ
เลือกเลยนะคะเอาอะไรล่ะไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะ นะฮะเออเขาเลือกได้ก็ก็ดีใจกับเขานะนะครับ ทีนี้ไปที่เรื่องของเจ๊เล้งคุณผู้ชมกลับมาที่บ้านเรา ครับ
เจ๊เล้งเนี่ยคุณผู้ชมก็รู้จักแล้วว่าเขาว่าท่านเป็นใคร
ล่าสุดเขาไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า

เออนี่มารีวิวชีวิตหลังฉีดวัคซีนโควิด๑๙
ต้องสวยขนตาเด้งนะ โอ้โหเดินกระฉับกระเฉงเลยนะฮะ
เจ๊เล้งหรือว่าคุณอาริยชัดอภิษฎอมรกุลเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าไลฟ์ขณะที่นอนบนเตียงจริงเป็นคนแข็งแรง
ออกกำลังกายโอ้แต่งหน้าแต่งตัวสวยเชียวแต่หลังจากไปฉีด
วัคซีนเจเล้งบอกว่าทำไมมันปวดตัวจังเลย
ไข้ก็ขึ้นต้องกินยานะฮะเมื่อยไปทั้งตัว
ต้องให้ลูกน้องมานวดนวดนวดเนี่ยฮะแต่พอบีบโอ้ยเจ็บเหมือน
เข็มมันทิ้มแทงตัวรู้สึกหนาวและท้องเสียมร่วมด้วย
ก็เลยรีวิวให้ฟังแบบนี้พร้อมแนะนำนะใครจะไปฉีดวัคซีน
ต้องพักผ่อนอย่างเพียงพอพอฉีดแล้วก็ต้องกลับไปพัก
ดื่มน้ำเยอะเยอะเจ๊บอกว่าที่ได้ฉีดเนี่ยเพราะเจ๊เนี่ย
เป็นผู้มีอุปการะคุณกับโรงพยาบาลบริจาคเยอะทางโรงพยาบาล
ก็เรียกไปฉีดให้โคต้ามานะฮะต่อมาเจเล้งก็มีการออกมาไลฟ์
อีกรอบบอกว่าเออเออฟื้นตัวแล้วเออเจ๊เริ่มแข็งแรงแล้ว
ออกกำลังกายได้แล้วยืนยันว่าแข็งแรงเป็นปกติแล้ว
แล้วก็เชิญชวนทุกคนให้ไปร่วมกันฉีดวัคซีน
จะได้สร้างภูมิคุ้มกันร่วมกันนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวของท่านนี้ครับ
นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ท่านออกมาพูดในคลับเฮาส์ครับ
แนะนำรัฐบาลให้ใช้หลักวิทยาศาสตร์การแพทย์สื่อสารให้ประชาชนได้ทราบ
ไม่ให้ตื่นตนกเกี่ยวกับการแพ้วัคซีนและระบุด้วยว่าการคัดกรองที่คลองเตย
สวอปทุกวันอาจจะไม่ทันแล้วล่ะต้องคัดกรองคนที่มีอาการมาตรวจก่อนนะครับ
แล้วก็แยกออกมาให้เร็วที่สุดส่วนการหาวัคซีนต้องเปิดเสรีให้เอกชนนำเข้าได้แล้ว
ไม่ต้องหวงเอกชนแกใช้คำนี้นะเพราะการฉีดวัคซีนถือเป็นการบ้านใหญ่ของรัฐบาลที่จะเจรจา
คือที่จะเจรจาอย่างเดียวเนี่ยแกบอกว่าไม่ได้
เขาบอกว่าต้องใช้วิธีไล่ล่าหาเลยนะ ไล่ล่าหาวัคซีนจากทั่วโลกมาให้ได้ ใช่
ประเทศไหนเขาเหลือเนี่ยให้ไปหยิบยืมเขามาก่อนนะฮะ
ใช้ทักษิณท็อกซิกในการขับเคลื่อนนะฮะ
เมื่อวานเขาก็พูดถึงเรื่องของวัคซีนไฟเซอร์ด้วยนะ

พูดถึงแล้ววัคซีนที่อเมริกาขอพูดอันนี้นิดนึง

มีสำนักข่าวรายงานเลยนะว่าที่
รู้ไหมเขาเชิญชวนคนให้ฉีดวัคซีนเขายังไง

เออนะ เออนะฮะ